หลายคนเห็นข่าวเรื่องของการตามยีลาฟ

เพราะเราไม่ค่อยเคยเห็นยีราฟมาตายข้างถนนอะไรแบบนี้
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการตาย
สาเหตุที่แท้จริงของมันคือการจมน้ำตาย

ไม่ใช่เพราะว่าถูกยิงยาสลบนะครับ
เพราะว่าหลายคนบอกโอ้โหเพราะยิงยาสลบหรือเปล่า
ทำให้มันวิ่งไม่ไหวและท้ายที่สุดมันก็ไปจมน้ำแบบนี้นะครับ
แล้วมันก็เลยวิ่งแล้วมันก็ตกลงไปในน้ำมันจมน้ำ
น้ำท่วมปอดน้ำท่วมกระเพาะเนี่ยนะครับ
แถลงกรณียีราฟตายหนึ่งตัวหลังจากหลุดจากกรง
ระหว่างการขนส่งจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่สวนสัตว์จังหวัดปราจีนบุรี
หลังจากมีการนำเข้าสัตว์ป่าจากประเทศแอฟริกา
ตอนนั้นก็มาล็อตเดียวกันหมดก็คือมียีลาฟเจ็ดสิบแปดตัว
แล้วก็มีม้าลายหกสิบตัวแล้วก็ยีลาฟสองตัวมันหลุดออกจาก รังเนี่ยนะฮะ
ระหว่างการขนย้ายในวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
เพื่อที่จะเอาไปสวนสัตว์แห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะครับ
หลังจากมีการตามหาเจ้ายีลาฟสองวัน
พบว่ายีลาฟตัวหนึ่งตายในคูน้ำริมถนนสายสามศูนย์
ซึ่งมีน้ำลึกสองเมตรนี่คือตัวที่ตาย
ส่วนก่อนหน้านั้นก็สามารถที่จะจับอีกตัวได้แล้วนะครับ
ก็เอาไปอภิบาลกันต่อเอาไปดูแลกันต่อไปเรียบร้อยแล้ว
ตัวที่จับได้สรุปมันคือตัวใหญ่
ตัวที่ตายคือเจ้าตัวเล็กนะครับ
แล้วก็ทางสัตวแพทย์เขาบอกว่าขั้นตอนการนำเข้าจากแอฟริกา
คือขึ้นเครื่องบินแล้วก็มาลงสุวรรณภูมิ
บรรจุในกล่องกล่องละสองตัว
ยีลาฟที่หลุดทั้งสองตัวก็นี่แหละครับบรรจุอยู่ด้วยกัน
โดยไม่มีการวางยาสลบนะตอนขนส่ง
อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งทางคู่ค้าเป็นคนดูแลและจัดวิธีการขนส่ง
กระทั่งเดินทางมาถึงไทยถึงสุวรรณภูมิ
ในการที่จะขนส่งไปที่สวนสัตว์ต่าง นะครับ ค่ะ
ยีราฟตัวที่ตายเป็นเพศผู้อายุประมาณ สามถึงสี่ ปี
น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัม สูง สาม เมตร
ส่วนยีราฟตัวที่สามารถที่จะจับไปได้ก่อนหน้านี้
แล้วก็ปลอดภัยเป็นยีลาฟเพศเมียอายุห้าปี
คือแก่กว่านะน้ำหนักห้าร้อยกิโลกรัมตัวใหญ่กว่า
สูงสี่เมตรสูงกว่าตัวที่ตาย
และตัวที่ถูกรถชนมันคือตัวอายุห้าปีเพศเมียนี่แหละ
เอาไปอนุบาลได้เอาไปรักษาได้ไม่พบร่องรอยบอบช้ำ
เชื่อว่าจักรยานยนต์ไม่ได้ตั้งใจเฉียวชน
และเจ้ายีราฟตัวโตนั้นไม่มีอาการบาดเจ็บ
สรุปแล้วนะหลายคนกำลังสงสัยอยู่
ตกลงตัวเล็กหรือตัวใหญ่ตายตัวไหนโดนชน
เท่ากับเจ้าตัวใหญ่เพศเมียอายุห้าปี
น้ำหนักและส่วนสูงมากกว่าถูกจับได้ตัวแรก

เป็นตัวที่โดนชนเอาไปดูแลเรียบร้อยแล้ว

แต่เจ้าตัวที่ตายคือเจ้าตัวเล็ก
เป็นเพศผู้อายุ สามถึงสี่ ปี น้ำหนัก สี่ร้อย กิโลกรัม แล้วก็สูง สาม เมตร
ทีนี้ล่ะครับก็ต้องถามว่าการจมน้ำตาย
ส่วนหนึ่งมาจากฤทธิ์ของยาสลบหรือเปล่า
เพราะว่าอาจจะไม่ได้มีการคำนวณว่ามันจะออกฤทธิ์เมื่อไหร่
แล้วพอมันวิ่งไปแล้วมันไปสลบที่ไหนอะไรนะครับ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าระหว่างช่วงของการค้นหา
มีการยิงยาสลบโดนยีราฟทั้งสองตัวจริง

เพราะตอนที่ถูกยิงเนี่ยยีลาฟมันยังวิ่งไปไม่ไกล

มันจะอาจจะไปได้ไกลไม่มากนัก

แต่ทีนี้ยีราฟมันยังมีแรงวิ่งได้อีกนะครับแต่ทีนี้มันไปตกน้ำในคูข้างทาง
เชื่อว่ามันอาจจะตกใจวิ่งตกน้ำ
จนกระทั่งจมลงไปในน้ำและยีลาฟเป็นสัตว์ที่ว่ายน้ำไม่ได้ด้วย

ดังนั้นนะครับยืนยันแบบนี้ว่าการยิงยาสลบเนี่ย
เป็นแค่การทำให้เจ้ายีราฟอ่อนเพลีย
ไม่ใช่สาเหตุหลักของการตาย

แต่สาเหตุหลักของการตายของเจ้ายีลาฟตัวนี้
นั่นก็คือการที่มันจมน้ำ
และการชนะสูตรพบว่าน้ำเต็มปอดน้ำเต็มกระเพาะ
สรุปได้ว่าคือการจมน้ำ
แล้วก็ไม่พบร่องรอยการบาดเจ็บของตัวที่จมน้ำตายด้วยนะครับ
ยาสลบมีส่วนทำให้สัตว์ซึมลง
แต่การที่ตัวสัตว์ลงไปในคูเนี่ยนะฮะ
ยีลาฟมันจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ค่ะ
แล้วก็ตายจากการจมน้ำนะครับอย่างที่บอกไป
ส่วนเรื่องของทางบริษัท
ที่พูดถึงเรื่องค่าเสียหายเขาก็บอกว่าประเมินค่าไม่ได้หรอกนะครับ
ผู้บริหารตอนนี้ต้องขอโทษและขอบคุณการช่วยเหลือของทุกภาคส่วน
เราพยายามที่หายีลาฟให้ได้เร็วที่สุด
บนพื้นฐานการรักษาความปลอดภัย
ความปลอดภัยของยีลาฟและที่สำคัญความปลอดภัยของชุมชนโดยรอบ

ก็จะนำปัญหามาวิเคราะห์พิจารณาทั้งสามส่วน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสัตว์ประเภทใดก็ตามนะครับ

สรุปว่าไอ้ตัวที่ตายเนี่ยคือคือเจ้าตัวตัวเล็ก